ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลครับ
ลุงพลเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
ลุงพลแม่ตะเคียนเข้าสิงหรือเปล่า
หรือลุงพลเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า

หรือสี่มีคนวิเคราะห์นะลุงพลอย่าโกรธกันนะ

เพราะตอนนี้ลุงพลดังมากเลยเลยเหลิง
ลุงพลคะเอาชัดเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลเมื่อวานคะ
ครับก็กรณีที่มีภาพออกไปนะครับ
เหมือนกับผมพยายามที่จะคุกคามสื่อนะครับ
อันนี้ขอเอ่ยช่องชื่อแล้วกันนะครับ

ที่มีภาพหลุดไปเหมือนกับภาพมันออกไป
เหมือนผมพยายามที่จะทำร้ายน้องนะครับ
อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าสิ่งที่มันออกไปนะครับ
มันอาจจะดูเหมือนกับพยายามคุกคามสื่อนะครับ
แต่ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาจะ ดูว่าอาจจะเป็นการหยอกล้อน้องนะครับ
แต่ว่าคือภาพที่ออกไปครั้งแรกเนี่ย
ผมพยายามที่จะขอไมค์จากน้องฟ้านะครับ
ทีนี้น้องฟ้าก็ไม่ปล่อยไมค์นะครับ
ถ้าปล่อยใหม่ภาพคงจะออกมาสวยนะครับ

ถ้า สื่อมองว่าผมพยายามคุกคามสื่อนะครับ

ของช่องข่าวไทยรัฐนะครับ
อันนี้ผมอยากจะแจ้งว่า
ถ้าผมผิดผมก็ต้องขอโทษนะครับ
ค่ะลุงพลคะย้อนนิดเดียว

อยากจะขอไมค์จากน้องฟ้าใช่ไหมคะ
แล้วทำไมลุงพลถึงอยากจะขอไมค์จากน้องฟ้าด้วยล่ะคะ
ก็ปกติแล้วอมรินถ้าเมื่อก่อนนะครับ

บางครั้งผมก็ถือไมค์สัมภาษณ์เองอย่างนี้ครับ

ก็คือน้องฟ้าจากทางช่องอมรินเลย

มันเกิดอะไรขึ้นนะวินาทีนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่เครียดกดดัน
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่บ้านหรือว่ามันเป็นความเครียดสะสมหรืออะไรยังไงฮะลุงพล
คือน่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายที่คุณภาคภูมิพูดนะครับว่า
ผมก็เจอเรื่องต่างต่างมาเยอะเนอะไม่ว่าจะประเด็นเรื่องอ่า
ยังเมื่อไหร่จะแถลงเรื่องเงินสำนักสงภูหลวงนะครับ
แล้วล่าสุดนี้ก็เห็นว่า จะตรวจสอบเรื่องการสร้างปู่ปริจิตนคราช
อันนี้ก็ยินดีครับผมยินดีทุกอย่างครับผมเป็นคนโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ
เรื่องถ้าถามว่าผมเป็นคนนิสัยแบบนี้ไหมผมเคยพูดผ่านสื่อมาหลายครั้งแล้ว
ผมว่าถ้าใครดูข่าวครั้งแรกแรกนะครับการที่ว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
พูดจาอ่อนโยนนะครับเป็นคนใจบุญสุนทานใจบุญสุนทานนี่ใช่ครับ
แต่ถามว่าผมเป็นคนเรียบร้อยไหมถามคนบ้านกรอกได้ครับ
ผมเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมานะครับนี่คือนิสัยจริงจริงของผมนะครับ อืม
ถ้าถามว่าผมทำไมต้องพูดครับพูดอะไรตลอดการพูดผ่านสื่ออย่างน้อยมันก็ต้องมีคำสุภาพออกมาบ้าง
หรือจะให้ผมพูดคำหยาบถ้าพูดคำหยาบเนี่ยมันพูดไม่ได้ครับสื่อก็ต้องโดนว่าเออทำไมเอาคำหยาบมาออกสื่อครับ
ค่ะลุงพลถามจริงและตัวตนจริงของลุงพลเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่
ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นบ้างลุงพลก็ร้องไห้ก็มี ร้องเพลงก็ได้และลุงพลอารมณ์เกลี้ยกล่อมอย่างเมื่อวานอะคนก็ตกใจ ร้องเพลง
ลุงพลก็มีพูดจาสุภาพเอาจริงลุงพลตัวตนของลุงพลเป็นคนยังไงกันแน่คะ
ปกติแล้ว นิสัยจริงของผมนะครับผมจะเป็นคนชอบพูดเล่นนะครับหยอกล้อครับ
เหมือนมีมุกตลกเพราะผมชอบดูตลกอยู่แล้วนะครับมุกตลกผมก็จะมีเยอะ
ยูทูปเปอร์อยู่บ้านผมเนี่ยเจอมุกผมแต่ละครั้งบางทีตามผมไม่ทันนะครับ
อันนี้คือนิสัยจริงของผมแต่ถามว่าผมเป็นคนใจร้อนไหมใจร้อนครับอันนี้ยืนยันว่าเป็นคนใจร้อนนะครับ
เป็นคนสู้กับเรื่องต่างไหมสู้ครับผมเป็นคนตรงแล้วมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับ
มีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย ไม่ว่าอะไรแล้วแต่กับที่เกิดขึ้นในบ้านกอก
ผมจะเป็นคนแรกแรกแรกเสมอที่ออกมาพูดครับอ่า
ลุงพล ความจริงมีหลายเรื่องเดี๋ยวจะค่อยไล่ถามไปนะฮะ
หนักบ้าง เบาบ้างตรงไหน ก็ เอาที่สบายอกสบายใจจะตอบกันได้กันแล้วกัน ได้ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
เอาล่าสุดก่อนเห็นบอกเจ้าหน้าที่มาเอา เจ้าหน้าที่มาเอาท่อนไม้ไปแล้วเหรอฮะท่อนไม้ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ยาวเลยครับ อันนี้

ครับ อืม เจ้าหน้าที่เขาเขาไปแจ้งความไว้เมื่อวานเรามีเรื่องของความคืบหน้าทางคดี ค่ะ
ที่บอกว่า จะนำมาดังกล่าวนะครับ
ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามไว้นะครับซึ่งผมเป็นผู้กล่าวหาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเป็นคนที่ถูกครอบครองได้ในใบเอกสารนะครับ

ในการแอบอ้างเป็นเจ้าของไม้ขอนนี้

ท่านบอกว่าจะฝากไว้ที่บ้านผมก่อน

เจ้าหน้าที่ป่ามาเนี่ยได้นำทางเจ้าหน้าที่เนี่ย

ทางป่าไม้เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียน

พิสูจน์ได้ชัดว่าเป็นไม้ตะเคียน

เคารพนะครับเคารพในการที่

ซึ่งวันนี้ผมก็ก็

ท่านจะเอาไปมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เอาไม้ไปแล้วเนี่ย

ก็ทำความสะอาดครับเพราะว่าที่ที่ตรงนั้นน่ะ

เพราะว่ามีป้าสองคนเขาดูแลความสะอาดอยู่แล้วครับครับ
ลุงพลตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาไว้
ก็คือเรื่องการครอบครองไม้ห่วงห้าม

ว่ามันคือไม้ห่วงห้ามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

มาของหมายดังกล่าวเนี่ยมันมายังไงนะครับ

เป็นไม้ตะเคียนนะมีความรู้สึกไง

แล้วเคยแล้วเคยบอกชาวบ้านไหมตอนที่ได้ไม้ท่อนนี้มา

ว่าอันนี้ไม้ตะเคียนไหมผมก็บอกผมไม่รู้นะว่าเป็นไม้ตะเคียน
แต่ว่าผมตัดท่อนหัวท่อนท้ายเนี่ยไม้ไม่มีสีเหลือง
เนื้อมันเหมือนไม้ตะขนุนผมก็ไม่รู้ว่าไม้ขนุนทำไมมันลำใหญ่ขนาดนี้
ขนุนไม่น่าจะมีลักษณะอย่างนี้ซึ่งผมก็เข้าใจว่าถ้ามันเป็นไม้ตะเคียนเนี่ย
ผมจะไม่นำมาทำเป็นเสาบ้านเสาโชว์หน้าบ้านนะครับ
ผมก็เลยเก็บไม้ดังกล่าวไว้ตรงนั้นครับก็เลยไม่กล้ามาทำเสาบ้านครับ
แล้วเขาไปกราบไหว้บูชากันได้ยังไงจนถึงขนาด
เพราะเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงพลให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
ชาวบ้านเข้าใจผิดไปเองว่านี่คือไม้ตะเคียนและชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้อะค่ะ
อันนี้อันนี้มันก็จะมีความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้ผมไม่ไปก้าวไก่เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
คือมันมีคนที่เขา มากราบไหว้ ขอพรหรือว่า บนบานอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วเขาประสบผลสำเร็จ มันก็มีเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันจนมันเป็นข่าวดังมา
คนที่บางทีถ้าดูตามข่าวนะครับมันจะมีการ มา ลำแก้บนมั่งนะครับ
ลำแก้บนนะครับเอารถแห่มามาเปิดนะครับมาเปิด
ซึ่งถ้าดูย้อนหลังจะเห็นว่ามีรถแห่มาที่บ้านผมนะครับ
ซึ่งมีข่าวข่าวแม้กระทั่งจะมีจินตลาภูลาภนะครับ
มาแสดง ถวายให้กับแม่ตะเคียนโสระพี

ก็คือมันสืบเนื่องกันมาเหมือนกับว่าไม้ท่อนนี้มันเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดมีการตรวจสอบอย่างวันนี้มีการตรวจสอบว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะครับ
ซึ่งไม้ตะเคียนก็มีหลายสายพันธุ์นะครับมีหลายสายพันธุ์
ผมเชื่อว่าการตรวจสอบไม้ตะเคียนเนี่ยถ้าเอาแว่นขยายมาส่องเนี่ย
รู้ได้ยังไงว่าเป็นไม้อะไรนะครับมันต้องมีการตรวจสอบลึกมากกว่านั้นไหม
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับทีนี้ มันมีเหตุการณ์ต่างต่างเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันมาจนหลายเดือนผ่านมานะครับ
ผมก็เชื่อว่าถ้าคนที่เขามีโชคนะครับถูกหวยนะครับ
ถูกหวยเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับ
มันก็ทำให้คนเริ่มเริ่มมีความศรัทธามากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้ผมยืนยันว่าในส่วนนี้ ผมไม่ได้มีการ ให้ชาวบ้านมากราบไหว้
ผมไม่เคยไปโฆษณาว่าคุณต้องมากราบไหว้นะ
เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นไม้ที่ให้โชคให้ลาบนะไม่ไม่เคยไปประกาศตรงนั้นนะครับ
แล้วก็อีกอย่างผมไม่เคยนำตู้บริจาคไปตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ
อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็เรื่องการขายทูบนะครับ
ขายทูบนะครับอันนี้ไม่มีนะครับทูบเนี่ยผมซื้อเองนะครับ
ผมใช้เงินส่วนตัวของผมซื้ออืมนะครับส่วนดอกไม้ดาวเรืองนะครับ
หรือว่าขันหมากเบงนะครับขันห้าที่ป้าสองคนที่เขาเตรียมมา
นั่นคือเป็นวัตถุดิบที่เขาซื้อมาเองเขาก็นำมาขายนะครับ
ราคาก็ปกติน่าจะประมาณสี่สิบบาทนะครับ ค่ะ ลุงพลคะนิดอ่า
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าคือเขามากันเองประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ครับเข้ามากันเองครับครับ ครับ ลุงพลคะมี
ความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลครับ ค่ะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของไม้อีกนิดนึง
คือเมื่อวานรายการเรานี่แหละเล่าข่าวไปว่ามีภาพที่ออกอากาศไป
ทางช่องยูทูปช่องหนึ่งอะค่ะตอนยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำลุงพล
เหมือนกับลุงพลไปดึงเปลือกไม้อะแล้วมาเคี้ยวแล้วถุยลงพื้น
แล้วก็นั่งลงกับพื้นอันนี้คนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงพลทำแบบนั้นทำไม
คนสงสัยถึงขั้นที่ว่าลุงพลไปล้อเลียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มาตรวจสอบไม้หรือเปล่า
ลุงพลอยากจะตอบตรงนี้ยังไงไหมคะ
คือผมก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับคนดังทำอะไรขยับอะไรมันก็เป็นข่าวไปหมดนะ
ผมก็ไม่ได้มีเจตนาไปล้อเลียนท่านเจ้าที่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีการ เรียนมาด้านนี้โดยตรงนะครับ
แต่ถ้าเป็นสำหรับชาวบ้านบ้านแบบผมเนี่ยถ้าผมเดินขึ้นเขาอย่างเงี้ยไปหาของป่าเก็บผักหวาน
หรือว่า ไปหาหน่อไม้อย่างนี้ครับเราไปเจอขอนไม้หรือเป็นไม้เก่าเก่าน่ะ
อยากรู้ว่าเป็นไม้อะไรเราก็ใช้มีดฟันดูแล้วก็เคี้ยวดูบ้างดมดูบ้างครับ
มันจะมีกลิ่นของไม้นะครับผมเองก็รู้เป็นบางอย่างครับ
ผมก็ทำให้ดูว่าเนี่ยถ้าการตรวจสอบไม้แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าไม้นี่เป็นไม้อะไร
ถ้าเราสงสัยเราก็ทำประมาณนี้ครับ
ทีนี้พญานาคเนี่ยที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยวันนี้มีคนไปร้องกรมป่าไม้อีกนะ
บอกให้ไปตรวจสอบหน่อยขออนุญาตในการจัดสร้างหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
คือตรงนี้มันมันยังไง ครับท่านเดิมหรือเปล่าครับ
ก็ก็ท่าน ท่านเดิม กับไม้ นั่นแหละท่อนไม้นั่นแหละอ่าใช่ใช่ ท่าน ท่าน เดิมกับ ขอนไม้หรือ เปล่าครับ อ่า
เป็นท่านเดิมเนาะครับโอเคครับ

อันนี้ก็ทราบข่าวแล้วครับทราบข่าวแล้ว
ผมมียานทิพย์มั้งผมรู้แล้วครับครับ
ตกลงเราเราสร้างตรงนี้เราเราได้ไปถามใครหรือว่าได้ไปขออนุญาตใคร
หรือเรารู้สึกว่ามันยังไงมันสามารถสร้างได้เลยหรือยังไงทัน
นายรัชพลที่ไปช่วยเขาได้ให้คำปรึกษาหรือบอกว่ายังไงไหมฮะ
คือพื้นที่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ตอนแรกนะครับ
ผมก็ได้ติดต่อไปทางแขวงทางหลวงนะครับว่า
บริเวณตรงนี้มันสามารถสร้าง วัตถุที่เป็นวัตถุถาวรแบบนี้ได้ไหมนะครับเหมือน
สร้างพญานาคเนี่ยมันจะสร้างได้ไหมต้องห่างจากถนนเท่าไหร่นะครับ
แขวงทางเขาก็มามาวัดนะครับ มาวัดดูว่าต้องห่างจากเส้นผ่าศูนย์กลางตรงเลนเลนถนนนะครับ
วัดเข้าไปห่างเก้าเมตรนะครับหลังจากนั้นก็สามารถ สร้างได้
ซึ่งผมก็ได้ถมดินออกไปจนถึงติดกับห้วยนะครับติดกับห้วยปุงนะครับ
ก็ใช้จำนวนดินขนทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยกว่าเที่ยวนะครับก็เป็นเงินจำนวนสองแสนกว่าบาทที่ผมใช้เงินถมตรงนี้ครับ
แล้วก็คือวัดระยะไปแล้วผมคิดว่าเออพื้นที่มันสามารถสร้างได้ผมก็เลยสร้างครับ
มันเป็นที่ของใครลุงพล ตรงพื้นที่ตรงที่เป็นบริเวณที่สร้างเนี่ย ผมครับที่ผม

ใช่ครับผมซื้อจากอาจารย์ที่เป็นเจ้าของสวนยางข้างบ้านนะครับ
ครับแต่ได้ถามทางทางหลวงเขาแล้วว่าต้องห่างจากถนนเท่าไหร่อะไรยังไงก็
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าทำได้ถูกต้องประมาณอย่างนี้
ทางเจ้าที่ทางหลวงเขาก็บอกว่าแล้วแต่ว่าหลักกิโลตรงไหนมันสามารถขยายถนนหรืออะไรประมาณนี้
เขาก็บอกว่าตรงนี้ที่บ้านลุงเนี่ยสร้างสร้างได้เลยนะมันทำได้ครับเขาก็บอกประมาณนั้นครับ
ทีนี้ค่ะลุงพลคะมีคนที่เคยใกล้ชิดกับลุงพลหลายคนเลย
หมอปลาภรรยาหมอปลาทนายโนบิผีอุ๊บวิริยะคุณปิ๋มซีโฟ
ก็ออกมาพูดถึงลุงพลในช่วงระยะหลังนี้นะคะที่เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าเขาก็ตีตัวออกห่างลุงพลหรือยังไงหรือเปล่า
มีถึงขั้นฟ้องร้องอะไรกันด้วยลุงพลอยากจะพูดถึงใครเป็นพิเศษหรือว่าชี้แจงถึงใครยังไงบ้างไหมคะ
เรียงไปเลยก็ได้นะคะหมอปลาภรรยาหมอปลาอย่างนี้ค่ะ
ครับ ก็สำหรับหมอปลานะครับ ผมได้ พบหมอปลากับพี่น้ำฟ้านะครับพี่น้ำฟ้าเนี่ยกับ พี่อุ๊บวิริยะนะครับ
วันที่เก้านะครับวันที่เก้าธันวาคมน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับวันที่เก้าธันวาคมนะครับ
เราผมนะครับหมอปลานะครับ แล้วก็ทนายอีกสองท่านนะครับ เราได้ เข้าไปพบนะครับผู้การนะครับ
ผู้การสันธานถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผู้การใหม่นะครับ ครับ อ่า ท่านมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่มุกดาหารนะครับ
เป็นผู้การคนใหม่แล้วก็ได้ไปมอบกระเช้า กระเช้าให้ท่านนะ วันนั้นเราก็ได้คุยกับ ทาง ผู้การเรียบร้อยนะครับ
ผมกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเนี่ยเราก็แยกทางกันหมอปลานี่กลับเพชรนะครับ
ส่วนพี่น้ำฟ้าเนี่ย ท่านก็ ขับรถมาเอง นะกับทีมงานพวกพี่ต่องพวกน้องโยเดี๋ยวเขาก็ไปด้วยกัน
หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ติดต่อหมอปลานะครับ ไม่ค่อยได้ติดต่อหมอปลา
ถามว่าผมมีอะไรทะเลาะบาดหมางใจกับหมอปลาอันนี้ไม่มีครับ
ค่ะแต่หมอปลาเขาก็บอกว่าเขาก็แจ้งความข้อหามินประมาทลุงพลไป
ในประเด็นเรื่องของเครื่องดักฟังในรถของลุงพลอะไรแบบนี้ค่ะลุงพลจะชี้แจงเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้ประเด็นนี้ผมก็ไม่ได้พาดพิงว่าเป็นของหมอปลานะครับอันนี้แจ้งแจ้งทราบตรงนี้เลยว่า
ไม่ว่าหมอปลาท่านจะทำอะไรนะครับผมก็ยังเคารพในสิ่งที่หมอปลาตัดสินใจทำนะครับ ครับ
เคยได้ พูดได้คุยอะไรกันอีกบ้างไหมฮะหลังจากมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ครับ
คิดจะติดต่อหรือโทรไปหาหรือจะไปเคลียร์ใจอะไรยังไงไหม
ถ้าถามว่ามีทนายท่านหนึ่งบอกว่าผมแนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่ทำตามผม
ทำไมทนายท่านนั้นไม่ดูก่อนว่าเหตุการณ์ที่บ้านกอกน่ะมันควรที่จะเดินทางไปเพชรไหม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านโควงโควิด ไปแล้วก็ต้องกลับมากักตัวนะครับ อืม
ถ้าหาว่าผมเนี่ยไม่ไม่ทำตามล่ะอะไรประมาณนี้อันนี้ผมไม่ไม่ขอ ไปก้าวไก่ตรงนั้นนะครับ
มันก็เป็นสิทธิ์ของของท่านเองนะครับที่ท่านจะคิดนะครับ
ทีนี้พี่อุ๊บวิริยะเนี่ยบอกว่าโอ้โหลุงพลเอารูปเข้าไปอยู่ในแผ่นโปสเตอร์เปิดรับ บริจาคอะไรยังไงได้ยังไง ไม่ขออนุญาตเลยเนี่ยอ่าครับครับ
จะฟงจะฟ้องด้วยลุงพลมีรูปตั้งหลายคนตรงนั้นได้ขอเขาก่อนหรือเปล่า
อันนั้นไม่ใช่ฝีมือผมครับ เอาเหรอฮะผมเล่นโทรศัพท์แทบจะไม่เป็นด้วยซ้ำไปครับ
แล้วใครใครทำให้คะครับไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมแต่แต่บัญชงบัญชีอะไรพวกนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
หมายเลขบัญชีออมสินที่ผมเปิดเนี่ยผมไม่เคยเอาไปโพสต์นะครับไม่เคยเอาไปโพสต์ครับ

ที่มีโปสเตอร์เปิดรับบริจาคอะไรตรงนี้ขึ้นมา
อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นฝีมือใครแต่อ๋ออัน

ผมรู้ไหมว่ามีภาพตรงนี้หลุดออกไปนะครับ

ผมเปิดบัญชีวันศุกร์ตอนเช้า
นะครับหลังจากธนาคารเปิดแล้วเรียบร้อยตอนเย็นก็มีอ่า
น้องนักข่าวท่านหนึ่งโทรมาบอกว่ามีการโพสต์ภาพดังกล่าวอ่า
ลงทางโซเชียลนะครับให้ลุงป้าเข้าไปดูหน่อย
ว่าเป็นฝีมือใครใช่ลุงกับป้าทำหรือเปล่า
ก็อยากจะให้ปิดบัญชีอยากจะให้ปิดบัญชี
เพราะว่าภาพมันหลุดออกไปแล้วทำให้อ่า
คนที่มีชื่อเสียงน่ะที่มีอยู่ในภาพน่ะเขาจะ
เราไม่ได้ขออนุญาตครับมันจะทำให้ลุงกับป้าเนี่ยอ่า
โดนฟ้องอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยอ่า
เป็นกังวลเหมือนกันว่ามันมีภาพจริง
ป้าแตนเช็คดูแล้วมันมีภาพจริงนะครับ
นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้น
ผมก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ฝีมือผมครับ ค่ะ
แล้วอยากจะคุยอะไรกับพี่อุ๊บบ้างไหมล่ะคะชี้แจงแกหน่อยไหม
หรือว่าชี้แจงคนที่อยู่ในโปสเตอร์นี้ไหม ปกติพี่อุ๊บก็คุยกันดีนะครับ
เรื่องงานที่ตกค้างกันอยู่ก็คุยกันดีนะครับตั้งแต่วันที่เก้านะครับ
ก็คุยงานกันเรื่องแม้กระทั่งงานวันเด็กวันที่แปดลุงพลยังจะไปไหมอะไรยังไง
ก็ยังคุยกันดีอยู่นะครับแต่พอกลับไปถึงกรุงเทพหรือไปอยู่ทางโน้นอะ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ครับ
ก็เห็นพี่อู๋บอกก็ลุงพลไปเดินซ้อมเดินแบบอะไรแล้วไปล้อเลียน
อุ๊บเขาลักษณะไม่ให้เกียรติกันเนี่ย โอ้ย เหตุการณ์วันนั้นอะ
ผมใส่ชุดเจ้าเมืองนะครับเขาให้ผมเชิญผมให้ไปใส่ชุดเจ้าเมือง
กับตำนานตำนานหนองหานอะไรประมาณเนี้ยครับอืมแล้วอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนบริเวณตรงนั้นมันเป็นสาราที่เขาไปนั่งพักกัน
ครับผมก็เลยนึกสนุกอ่าลองเดินแบบลองเดินแบบดูที่ใส่ชุดเจ้าเมืองเนี่ย
คือเจ้าเมืองมันจะเป็นชุดคนโบราณใช่ไหมครับชุดโบราณโบราณเนี่ย
หรือถ้าเดินแบบมันจะดูดีไหมอะไรประมาณเนี้ยผมก็เดินก็ไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ
เพียงแต่ว่ามันมีเสียงคนคนหนึ่งบอกว่าผมเดินเหมือนใครบางคนในวันนี้
ซึ่งผมก็อธิบายอยู่แล้วว่าผมไม่ได้ไปล้อเลียนอะไรใครครับ
ก็เขามองว่ารักษณะไปแบบบิดสายก้นก้นบิดอะไรอย่างนี้
ล้อเลียนพี่อุ๊บอะไรเขาหรือเปล่า คือเดินแบบเนี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่คุณอุ๊บวิริยะคนเดียวหรอกครับที่เดินแบบนี้นะ
ผมเชื่อว่า คนที่เดินแบบ ที่เป็น คนลักษณะแบบนี้คือเพศทางเลือกเนี่ย
เขาก็เดินกันอย่างนี้ปกติอะครับครับ แต่ลุงพลก็บอกนะ อืมค่ะ
เอกลักษณ์อีกแบบนึงนะครับอันนี้ต้องเอกลักษณ์ในการเดินแบบของพี่อุ๊บเนี่ย
ผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปของยูทูปเปอร์นะครับ
ก็จะเห็นเอกลักษณ์ของพี่อุ๊บเนี่ยมีทั้งอ้าปากมีทั้งเบ่งกล้ามนะครับ
มีทั้งอย่างอื่นคือดูได้ครับนั่นคือเอกลักษณ์ของพี่อุ๊บ
ถ้าเกิดว่าผมจะล้อเลียนผมต้องทำให้ถึงตรงนั้น
มันถึงจะเป็นการล้อเลียนครับ ครับ อ่าเข้าใจ

คือตอนนี้ติอะค่ะนักข่าวของเรากิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขอะค่ะ
จะมาขอร่วมรายการด้วยได้ไหมเผื่อลุงพลจะได้คุยอะไรกับติติ
ก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานอะนะได้ไหมคะ
อยากจะบอกกันตรงไหมฮะ ไม่ไม่ไม่ได้นั่งอยู่ข้างแล้วครับ
เห็นยังเห็นหรือยังลุงพลเห็นแล้วเหรอ นั่งนั่งรออยู่
รออยู่นาน แต่ว่าจะขอจะขอทางลุงพลก่อนว่า
ขออนุญาตก่อน อ่านี่ แล้วแล้วแล้วพี่ติเปลี่ยนชุดยังครับ
ไปโหนกระแสมา นี่ติอยู่กับเราติอยู่กับเรา มีอะไรอยากจะบอกกับติ
ไหมลุงพลอยากจะ นะพี่ตีอาบน้ำหน่อยนะ อาบแล้วครับอาบแล้วครับผม
ลุงพลมีมีอะไรอยากจะ ลุงพลมีอะไรอยากจะคุยกับติหน่อยไหมฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน แล้วพี่เข้ากรุงเทพกลับมากกตูม
ไม่กลัวโดนกักตัวเลยพี่ เอาเรื่องเอาเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานก่อน
ลุงพลที่กระทบกระทั่งกันเนี่ยลุงพลมีอะไรอยากจะคุยกับติ
โดยตรงผ่านทางรายการไทยรัฐนิวโชว์แล้วไหมฮะเพราะว่าติก็คือนักข่าวของรายการ
อันนี้ก็จริงแล้วพี่ติก็มีความรู้สึกดีกับผมนะครับ
เพราะว่าเราก็เคยเดินขึ้นเขาอะไรไปไหนด้วยกันตลอดนะครับ
ตอนที่เข้ามาเกาะติดสถานการณ์ครั้งแรกนะครับพี่ตีก็มีความผูกพันกับผมเยอะนะครับ
ผมก็พยายามคุยปรึกษาเรื่องราวต่างกับพี่ติอยู่เป็นประจำนะครับ
มาทุกครั้งแล้วก็มีสัมมาคารวะก็คุยกันปกตินะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดวันเมื่อวานนะครับด้วยอารมณ์มันพาไปครับตอนนั้นน่ะ
เหมือนกับผมอ่าผมก็ถามพี่ตีอยู่ว่าพี่ถ่ายผมทำไมพี่ถามผมหรือยังพี่ขออนุญาตผมหรือยัง
มันก็ไม่ได้มีคำอะไรที่รุนแรงมากขนาดนั้นซึ่งผมดูข่าวที่พี่ติไปสัมภาษณ์นะครับ
ผ่านช่องอมรินนะครับ ว่า ลุงพยายามจะแย่งโทรศัพท์มือถือผมไป
ผมก็พยายามว่าผมทำหน้าที่ของผมผมทำงานผมทำงานผมอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งมันภาพมันออกมามันก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่าผมต้องไปจู่โจมไป
พยายามจะทำร้ายพี่ติอันนี้เรียนให้ทราบว่านิสัยผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ที่จะชอบทำร้ายคนอื่นก่อนเสมอถามว่าผมมีความกดดันมีความเครียดไหมมันก็มีบ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวขอให้ติได้ตอบด้วยได้ไหมอะเพราะว่าติอยู่ในเหตุการณ์ความรู้สึกของติตอนนั้น
ติเขาอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกับสิ่งที่ลุงพลรู้สึกนะคะเดี๋ยวให้ติได้พูดหน่อยนึงนะ
เหตุการณ์เมื่อวานครับลุงผมก็ไม่เข้าใจว่า
ลุงอะอยู่ดีๆทำไมแบบว่าปีเข้ามาหาผมเลยไง
ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เลยเข้าไปขำ
อืม ลุงพลจะบอกว่า ล้อเล่นเหรอขำขำ คุยเลยพี่คุยเลยครับ
วันนี้เราเราได้ฟังตอนที่ลุงพลแถลงตอน
บรรยากาศมันเหมือนกับบรรยากาศตอนนั้นมันเหมือนกับว่าทุกคนพยายามที่จะกันกันผมออกมาว่า
ลุงคุมสติไม่อยู่แล้วนะลุงฟิวขาดแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็ห่วงครับกลัวจะมีการทำร้ายกันนะครับ
ซึ่งผมก็ยืนยันว่าผมไม่มีการทำร้ายร่างกายใครแน่นอนครับ
คือวันนี้ตอนตอนบ่ายเราได้ฟังที่ลุงพลได้แถลงอะนะนะได้แถลงผ่านสื่อหลักทั้งหลายได้พูดคุยกันแล้วก็แถลงขอโทษทั้งน้องฟ้าทั้งพี่ติก็แล้วแต่เนี่ย
ตอนนี้ติอยู่ตรงนี้อยากจะขอโทษหรือว่าแสดงความขอโทษต่อกันตรงยังไงไหมฮะ
ก็อันนี้ต้องเรียนว่า ผมก็ไม่รู้นะพี่พี่ติอายุเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็เรียกพี่ติมาโดยตลอดนะครับไม่ไม่รู้ว่าพี่ติอายุเท่าไหร่แล้วพี่
ขอถามอายุหน่อยตัวเลข ฮะ โอเคครับงั้นก็ผมแก่กว่าเนาะ ก็ผมก็เรียกพี่ติมาตลอดครับคือ ถ้า ไม่ว่าอะไรนะครับ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่พี่ติ
เดินเข้ามาในบ้านกกอกนะครับมารู้จักผมวันแรกนะครับพี่ติเคยเห็นผมเป็นคนแบบไหนนะครับอันนี้พี่ติตอบได้นะครับพี่ติรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนนะครับ
มีเจตนาที่จะจ้องทำร้ายผู้สื่อข่าวไหม มีนิสัยที่เกเรโมโหง่ายขี้งุนงิดง่าย อันนี้พี่ติตอบได้นะครับ พูดได้ผมอนุญาตนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่
วันก่อนที่มันมีภาพหลุดออกไปว่าผมพยายามเข้าไปทำร้ายสื่อ หนึ่งในนั้นก็มีพี่ติด้วย ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้พี่ติรู้สึกแย่นะครับรู้สึกแย่ว่าลุงพลเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
จะทำร้ายผมเนี่ย อันนี้ผมให้พี่ติพิจารณาดูว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย ผมมีพฤติกรรม ที่อยากจะทำร้ายพี่ติไหมอันนี้พี่ติตอบได้เลยครับถ้าผมผิดนะครับผมยินดีขอโทษนะครับขอโทษพี่ตินะครับ
พี่ติจะตอบอะไรลุงพลไหมคะ ก็ผมกับลุงพลเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องแบบบาดหมางอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรต่อกันนะครับก็จะ
เหตุการณ์เมื่อวานผมก็ไป ทำงานตามปกติเพราะผมเป็นสื่อมวลชนแต่ ถ้าลุงแบบ ผมก็ไม่อยากให้ลุงอะไป ไปทำแบบนี้อีกอะกับใครอีกอะมันมันเป็นเรื่องไม่ดี สำหรับตัวลุงด้วยและคนอื่นด้วยครับผม
ลุงพลพูดถึงยูทูบเบอร์ถามถามเลยกันแล้วกันตกลงยูทูบเบอร์เนี่ยที่ชาวบ้านกกอกเขาไม่ค่อยสบายใจอยากจะให้เออออกจากพื้นที่ออกจากการตามติดชีวิตลุงพลหน่อยเนี่ย ลุงพลว่ายังไงเรื่องนี้

ตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะบอกยูทูบเบอร์เสมอว่าถ้ากิริยาตรงไหนนะครับที่มันไม่เหมาะสมเหมือนกับผมอ่าอันนี้ขออนุญาตนะครับอันนี้ยกตัวอย่างอย่างผมถุยน้ำลายอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากให้ยูทูบเบอร์เนี่ย เขาถ่ายผมนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแล้วที่ผมทำแบบนี้ยูทูบเบอร์เขารู้ว่าผมชอบ ถมน้ำลายนะครับก็ ภาพพวกนี้มันก็จะไม่ออกไป หรือไม่ถ้าไม่มีเขาก็ลบออกนะครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องกิริยามารยาทบางทีคำ
พูดคำที่มันไม่เพราะมันไม่สุภาพอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคำไหนที่สังคม เขายอมรับไม่ได้นะ ผมก็ จะบอกยูทูบเบอร์ว่า ที ทีนี้ทีนี้คือ ค่ะ ครับ คือคือทางชาวบ้านเขาอยากให้ออกไปก็คือลุงพลจะใช้วิธีการคือจะไปทำให้ทางยูทูบเบอร์เนี่ยเขาอยู่กับชาวบ้านได้อย่างนั้นมากกว่าใช่ไหมจะยังไม่ให้ออกไปเลย คือจริงๆแล้ว ทุกคนก็ต้องเคารพสิทธินะครับ
ของตัวเองนะครับยูทูบเบอร์เขาก็มาอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยเขาก็ไปเช่าห้องอยู่นะครับเขาก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรชาวบ้านนะครับอันนี้ผม ก็เรียนให้ทราบว่าทางยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายละเมิดสิทธิ์ของชาวบ้านคนอื่นนะครับเพราะว่ายู ทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บ้านผมครับครับ อืม ค่ะ ครับ ค่ะลุงพลเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆก่อนที่จะเบรกกันตอนนี้นะคะคือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้มันก็คือเรื่องคดีของน้องครับ ครับ

พื้นที่ตอนที่ผมไปรายการภาคสองนะกลับมาแล้วผมก็เชิญสื่อดังกล่าวเนี่ยมาทำข่าวที่ บ้านกกอกนะครับซึ่งจากอยากจะคุยอยากจะคุยอยากจะเคลียร์เรื่อง ความสงสัยในตัวผมในระหว่างผมกับพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย ก็ เลี่ยงสื่อมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการนะครับ ของมนุษยชนนะครับคุณศิระเจนจาคะลงมาเนี่ยพ่อแม่ชมพู่ก็พยายามหลบผมตลอดไม่มีการพูดคุยกันนะครับซึ่งผม
ก็รอวันนั้นอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเข้ามาคุยกับผมดีๆนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่ที่สงสัยผมมาโดยตลอดเนี่ยมันเกิด เรื่องอะไรขึ้นทำไมถึงต้องสงสัยผมนะครับซึ่ง ผมเองกับครอบครัวชมพู่เนี่ยเรารักกันนะครับเราดีต่อกันนะครับเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะทำกับชมพู่นะครับซึ่งแม่น้องชมพู่ น่าจะเข้าใจดีนะครับว่าในระหว่างเรื่องของผมนะครับเรื่อง

ต้องไม่ใช่คนเราไม่ได้ทำอะไรหลานแน่
ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับ
คือวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
วันนั้น ผมไม่ เห็นน้อง ชมพู่ นะครับ สิบเอ็ด พฤษภา หกสาม
แตนก็ไม่เห็นนะครับก็ไม่เห็นนะครับ

ครอบครัวชมพู่ตอนเช้ามาเขาทำอะไรยังไง
เราไม่รู้นะครับ
คนที่อันนี้ผมขออนุญาต

ผมคิดว่าเหตุการณ์วันดังกล่าวเนี่ย
พ่อแม่ชมพู่น่าจะตอบได้ดีที่สุดนะครับ
พร้อมกับน้องสดิ้งด้วยว่า
น้องชมพู่น่ะหายตอนไหนเวลาไหนนะครับ
น้องไปเล่น อ่า คลาดสายตาพี่สดิ้งเนี่ย

พ่อแม่เขาน่าจะตอบได้ดีสุดมากกว่าผม
ผมก็พยายามพูดตรงนี้มาเสมอว่า
คนที่จะตอบเหตุการณ์นี้ได้ดีที่สุดคือน่าจะเป็น

ว่าน้องตกลงน้องหายที่ไหนเวลาไหนครับ
ลุงพลคนที่เข้าไปเข้าเครื่องจับเท็จชุดล่าสุดเนี่ย

กังวลไหมวันที่ตามหาน้องชมพู่อะไรพวกนี้

เวลานี้ขอบคุณลุงพลมากค่ะที่คุยกับเราในรายการนะคะ

ใช่ค่ะเอ๊ะแล้วติเราก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะ

คุณกิติศักดิ์ก็ยังยืนยันว่าจะทำหน้าที่สื่อมวลชนต่อไปในการติดตามคดีของน้องชมพู่
เดี๋ยวก็ลงพื้นที่ไปอีกใช่ไหมคะ